คุณผู้ชมสิบรุมหนึ่งค่ะวัยรุ่นแล้วก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหมู่บ้านเอื้ออาทรในกรุงเทพนี่แหละ
วัยรุ่นน่าจะยังเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้ค่ะ

รุมผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแฟนสาว
ชาวบ้านต้องช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าโดนรุมจนโอ้โหโดนฟันแผลเวอะหวะค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นนี่ครับน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเนี่ยลาบหลายๆคนไม่ใส่นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้ผงชูรสนะครับ ก็เราจะใช้น้ำตาลทรายนิดนึงเพื่อตัดรสนะครับ เราจะเป็นนี่นะครับ คนที่อยู่แถวนั้น
เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะครับหมู่บ้านเอื้อ
ทรบึงกลุ่มค่ะ โดนรุม โดนเตะอยู่ตรงนู้น
อยู่นู่นค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าคนที่โดนรุมเขา

เป็นสิบคนจริงก็
ชาวบ้านต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้นำตัวคน
ส่งโรงพยาบาลทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป
นะคะไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขา
มีไลน์กลุ่มหมู่บ้านกันนะคะเขาเลยส่งคลิปนี้
แชร์ไปในไลน์กลุ่มเพราะเขาบอกว่ามัน
น่าตกใจอะสิบรุมหนึ่งแล้วก็

ยุเพิ่งสิบเจ็ดนะคะชาวบ้านเขาเดือด

ช่างพกอาวุธทั้งมีดทั้งปืน
มาสร้างความวุ่นวายเพราะมันมีความ
วุ่นวายในลักษณะแบบนี้บ่อย
ไอ้เรื่องของการไล่ทำร้ายกันเป็นวัย
รุ่นพกอาวุธเนี่ยค่ะชาวบ้านเห็นบ่อยมาก
บางคนก็เจ็บตัวฟรีโดนลูกหลงไม่รู้ด้วยความ

งานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อยเพราะเคยแจ้งตำ
รวจไปแล้วแต่ยังทำอะไรไม่ได้เลยเพราะตำ
มาถึงหายกันไปหมดแล้วไงคะพี่อุ๋ยมา
ไม่ทันมาปุ๊บเอาสลายตัวมาปุ๊บสลาย
ตัวมันเลยจับไม่ได้สักทีอะค่ะ

อย่างหวาดระแวงวันดีคืนดีไม่รู้มาตีกันอีก
เมื่อไหร่ ในตุ๊กนามสมมุติเป็นร
ปภในหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่แหละค่ะ
บอกว่าก็ตรวจอยู่ที่ป้อมยามประตูหน้า
ลูกบ้านมาแจ้งว่าวัยรุ่นตีกัน
ตีกันจากข้างนอกแล้วก็โดนไล่
กันมาด้านใน พอมาถึงก็หู
คนที่โดนไล่นะครับเลี้ยวเข้าซอยสามเลยไปตรงตึกร้อย
ยี่สิบหก ครับ รถ

ตรงนั้นแล้วพวกนั้นเขาก็ลุมกันครับ

ที่เห็นทางลูกบ้านเขาเดินมาบอกว่ามีมีดด้วยมีอะไรด้วยนะ

คือเป็นเด็กข้างนอกใช่ไหมครับไม่ใช่เด็กในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
แต่เขาว่าเป็นเด็กนอกนะฮะขับกันมา

แล้วก็ชาวบ้านบอกบ่อยค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ว่าคนเจ็บตอนนี้เหมือนกับว่าตำรวจบอก
ยังไม่ได้มาเอาเรื่องเอาเราไม่ได้มาแจ้งความไม่ได้อะไรนะคะ
ก็เลยยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับใคร